มีเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าทุกชีวิตเนี่ยมีค่ามีความหมาย
แม้จะเป็นชีวิตเล็กถ้าเราไม่มองข้ามเขา
บ้านหลังหนึ่งที่ปราจีนบุรีลูกชายของบ้านเป็นเด็กชาย
เห็นที่กำแพงมีจิ้งจกมันหัวมันติดกับรูกำแพงอยู่
แล้วอยากจะช่วยมันค่ะเนี่ยมันติดอยู่แบบเนี้ย
จะช่วยยังไงดีเนี่ย ตอนแรกไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายไปสะกิดก่อน นี่สะกิดก่อนอ้าวไม่ตายด้วย ไปตามพ่อมา เห็นไหมเห็นไหม
ไปดูหน่อย เข้าไปในหัว ตัวเข้าไม่ได้ยังไงลูก ยังไง ช่วยยังไงดีอะช่วยกันเอาช่วยช่วยเข้าไปเอาออกมา ออกมาเร็ว ออกมาอีก เอาช่วยช่วยช่วย โอ้โหไปแล้ว ไปเลย

ของลูกชายเนี่ยบอกว่าลูกมาตาม

ทีแรกคิดว่ามันตายหรือเปล่ามันยังไม่ตาย

จะดึงปึ๊กออกมาก็กลัวหัวมันจะขาด
โชคดีเอานิ้วเนี่ยแตะเคลียร์สักพักนึงมันหลุดปุ๊บมา

แม่ไอ้จิ้งจกนี่มันจะขอบคุณสักคำก็ไม่ได้

บ้านหลังนี้อยู่ที่ปราจินบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กชายเกียรติเฉลิมอายุสิบขวบ
เด็กชายเกียรติเฉลิมจำปาทองนี่น้องคนนี้ฮะ
พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
กำแพงที่บ้านน้องเขาเล่าด้วยความภูมิใจนะ
เขาได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ไงนะฮะอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
น้องทำดีมากนะครับน้องบอกน้องเนี่ยนั่งกินหมูกระทะอยู่กับพ่อ
แล้วน้องปวดปัสสาวะก็เลยเดินจะไปเข้าห้องน้ำ
ระหว่างที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเห็นที่กำแพงมีจิ้งจก
หัวมันติดรูกำแพงเป็นอิดบล็อก
ทีแรกคิดว่าสงสัยมันตาย พอขากลับเอ้ามันยังอยู่อีกแล้วมันแบบนิ่นเลยตัดสินใจ
วิ่งไปเรียกพ่อมาช่วยครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะก็ตามภาพแล้วฮะใช้นิ้วสะกิดอยู่แป๊บนึงมันก็หลุดไปนะครับ

ว่าความรู้สึกว่ามันมันติดอยู่ในนั้นนานไหม
นานอะเนาะถ้าเราไม่เห็นก็ตายแน่นอน โอเค

น้องบอกไม่ได้กลัวแต่ไม่กล้าดึงออกกลัวมันตาย